ที่ต้องตามกันต่อนะคะสำหรับพ่อผู้ช่วยสอสอที่ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
คือลักษณะตอนพบศพเนี่ยคือหน้าทิ่มลงไปในบ่อน้ำลึกสี่เมตร
แล้วที่ขามีผ้าขาวม้ามัดอยู่นะคะ
ตอนแรกทุกคนสงสัยเลยว่าน่าจะเป็นคนงานเมียนมาร์
ที่อยู่ในสวนของผู้ตายนี่แหละผู้ตายชื่อนายธนุใจดีนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นชาวเมียนมาร์ที่เป็นคนงานของผู้ตาย
ตำรวจเนี่ยรวบชาวเมียนมาร์ไปเป็นสิบคนเลยนะไปสอบปากคำ
สุดท้ายเจอตัวแล้วนะคะสองคนฆ่าหนึ่งคนรู้เห็น
รวมแล้วทั้งหมดสามคนด้วยกันแต่ตำรวจบอกต้องขยายผลเพิ่มด้วย
วันนี้ที่สภปากจันค่ะพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษรองผบชนภาคแปดนะคะก็มาประชุมเหตุการณ์นี้
ออกมายืนยันกับผู้สื่อข่าวเลยบอกว่า
ผู้ที่ก่อเหตุเป็นชาวเมียนมาคือในคิมมอซอซึ่งคนนี้เคยให้สัมภาษณ์กับเราด้วย
นี่นี่คือในคิมมอซอเสื้อสีแดงกับอีกคนคือนายซอมิวนะคะ
และอีกหนึ่งคนที่มีส่วนรู้เห็นชื่อนางมิซุกะเป็นภรรยาของคิมมอซอร์
ถามตำรวจว่าปมการก่อเหตุคืออะไรเขาบอกชู้สาว ชู้สาว
ชู้สาวระหว่างผู้ต้องหาก็คือนายคิมมอซอกับผู้ตายคือนายธนุค่ะ
อดคล้องกับพยานหลักฐานของทางแพทย์แล้วก็พิสูจน์หลักฐานด้วย
ลองฟังรองผบชนภาคแปดแถลงหน่อยนะคะ
ตรงนี้คนก็ตายไปแล้วนะ
ประเด็นก็ได้มาในเรื่องของความมีความสัมพันธ์แบบนี้นะครับ
มันไม่ใช่ประเด็นของการเรียกค่าไถ่แต่ว่าเป็นสร้างสร้างนั่นขึ้นมานะฮะ

กลุ่มคนแรงงานก็อยากได้ตังค์นั่นแหละ

เพราะว่ามีการทำลายหลักฐานจากที่เกิดเหตุ
แล้วตอนหลังก็มามาเรียก
ซึ่งซึ่งคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็มันไม่เข้าเรื่องของการเรียกค่าไถ่
ทีนี้ช่วงบ่ายค่ะตำรวจก็นำตัวนายคิมมอซอ

ที่ซอยทางเข้าบ้านสวนของนายธนุผู้ตายนะคะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านในระแวกดูหน้าทั้งสองคน

ทีมข่าวเองก็พยายามถามตำรวจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีรายงานออกมาบอกว่านายคิมมอซอเนี่ย
เขาทำงานเป็นลูกจ้างของผู้ตายมาสี่ปีแล้ว

คิมมอซอก็คือนางมิสุกะเนี่ยเข้าไปนวดขาให้นายธนุ
ซึ่งปกตินายธนุก็เรียกใช้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าทำให้นายคิมมอซอเกิดความหึงหวงแล้วก่อเหตุ หลังจากที่คิมมอซอและซอมิวร่วมกันก่อเหตุเนี่ยนางมิสุกะเมียก็รู้เห็นเขาบอกนะเขาบอกแบบนั้นนะรู้เห็นแล้วก็รออยู่ที่บ้านส่วนนายซอมิวก็แวะไปหาพ่อที่บ้านเพื่อจะหลบหนีแต่

หลังจากที่ซื้อของเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็เป็นนายคิมมอซอขี่รถผ่านหน้าบ้านชาวบ้านไปเนี่ยค่ะเราวงให้ดูเพราะว่ามันค่อนข้างเร็วนะคะ ซึ่งวันที่เจอศพคือ สิบโมงเช้า สิบกรกฎาคมค่ะ ครับ อ่า อ๋อนี่วันก่อนวันที่จะเจอศพ แต่เราไม่รู้ว่าทางผู้ตายเนี่ยคือคุณธนุเนี่ยเขาถูกทำ ก่อนวันเจอศพค่ะ
วันไหนแบบไหนอะไรยังไง ใช่ไหม ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะฮะอันนี้ เป็นเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาจากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจนะ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะฮะ ซึ่งคือคนที่มาเจอศพนายธนุเป็นคนแรก ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือนายกิจจามณีรัตน์ บอกว่าช่วงสิบโมงเช้าวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนั้นกำลังตามหานายธนุกันอยู่เลยเพราะหายไปจากบ้าน แล้วถูกแบบมีคนโทรมาเหมือนเรียกค่าไถ่ นะทั้งตชดทั้งตำรวจนี่ก็มาตรวจสอบกันแล้วไปสังเกตเห็นบ่อน้ำ ที่อยู่แถวสวค่ะ นของนายธนุเนี่ยมีลักษณะแตกเล็กน้อย ก็เลยลองเอาไม้ยาวๆเนี่ยจุ่มลงไปในบ่อเพราะมันลึก

ของบ้านที่ตำรวจมาจับตัวนายซอมิลนะเธอบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยมีตำรวจมาจับตัวชาวเมียนมาไปเป็นสิบคน หนึ่งในนั้นคือซอมิลวันนั้นก็ตกใจมากจนถึงวันนี้เนี่ยกลุ่มชาวเมียนมาที่ตำรวจมาพาตัวไป ยังไม่มีใคร

เพิ่มเติมนะครับทุกผู้ชมครับ ว่าจะมีแค่สามคนนี้หรือเปล่าหรือว่ามีใครเกี่ยวข้องเพิ่มเติมหรือไม่คาดว่าวันจันทร์นี้ น่าจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการสรุปสำนวนคดีกันได้นะฮะ เบื้องต้นณขณะนี้ก็คือคาดว่ามีสามคน